คุณผู้ชมค่ะเราอย่าดาวน์เราอย่าหดหู่กับเรื่องของอายุ
เราเปลี่ยนฟิลมาดูอะไรสวยงามกันบ้างดีกว่า

ซึ่งเอาจริงนะคุณผู้ชมค่ะมีดาราสาวบ้านเราหลายคนนะ
ถ้าเกิดว่าแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วเนี่ยสวยแบบสาวเกาหลีเลย
อันยองเซโย ใช่มีใครกันบ้าง
พาคุณผู้ชมมาดูค่ะคนแรกต้องให้คนนี้เลยใหม่ดาวิกาพี่แจ๊
เรือนขวัญดูสิเกาหลีเกาใจไฉไลสุดค่ะ
นี่นอกจากลุคนี้ยังมีลุคผมสั้นนะลุคผมสั้นใสก็มัดใจเอาอยู่เป็นไง
อันนี้ชอบบ่อยดี เท่เนอะสวยน่ารักแบบลูกรักพระเจ้า
พระเจ้าลำเอียงมากไม่แบ่งความสวยมาให้ทางเราบ้างเลย
ยาวแปลว่าไม่ได้นะพระเจ้าทำแบบนี้ไม่ได้นะ
แบ่งบ้าง ใช่อีกหนึ่งสาวที่ต้องบอกว่านำเทรนด์เกาหลีมาเลยจ้า
ท่านสวบซอทำแบบนี้ไม่ได้นะคะพระเจ้า
ชาวเน็ตบอกสวยจนนางฟ้าอยากร้องไห้แล้วนะคะใบคะ
ส่วนคนนี้ค่ะปอยตรีชดาโอ้โห
ออร่าจนได้รับฉายาว่าคิมแตฮีเมืองไทยไปเลยจ้ะ
เรื่องหน้าเขาชัดเจนอยู่แล้วว่าเคียบตะน่ารักมากเวอร์
และด้วยอินเนอร์ที่สง่างามทุกครั้งที่ปรากฏตัว
ไม่แปลกใจที่ได้รับฉายาว่าคิมแต่ฮีไปครอง
ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งสาวค่ะแก้วจริญญา
สาวสวยสายลุยน่ารักเนอะหน้าตาน่ารักสดใส
หลายคนยกฉายาให้เธอว่าพักชินเฮน้องผักเมืองไทย
มุมปากเขามีความคล้ายอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะสวยมาก
แต่ว่าคุณผู้ชมพูดก็พูดความสวยในยุคนี้เนี่ยมันหลากหลาย
แต่ครั้งนี้เราหยิบยกเอาความสวยความงามในแบบฉบับเกาหลีมาฝากคุณผู้ชม
เดี๋ยวรอดูคราวหน้าว่าเราจะเอาความสวยแบบฉบับไหนมาฝากคุณผู้ชมกันอีก
แต่บอกเลยนะว่า สวยทุกคนแล้วความสวยเนี่ยมันมาจาก inner แล้วมันมาจากจิตใจข้างในด้วยเหมือนกันสวยหมดเลย
ใช่ค่ะจะสวยก็สวยมาจากภายในเนาะคุณผู้ชมนะคะ